ความคืบหน้ากรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งพยายามฆ่าตัวเอง
ก็คือพยายามฆ่าตัวตายโดยการรมควันที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ลงไปเก็บหลักฐานต่าง
ไปพบจดหมายฉบับหนึ่งเป็นจดหมายลาตาย
คือลักษณะเนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าตัวเองไม่มีบ้านอยู่ไม่มีญาติเนี่ยนะคะ
แต่สะดุดประโยคหนึ่งคือเขาบอกว่า
มีตำรวจจากสนโชคชัยไปเรียกรับเงินจากเขา
เขาไปแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้คดีไม่คืบด้วยที่สุดแล้วก็เลยตัดสินใจนะคะ
วันนี้นายตำรวจคนดังกล่าวเนี่ยเดินทางไปพบกับรองผู้บังคับการ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกตั้งคณะกรรมการสอบนะคะสีหน้าก็เคร่งเครียด
แต่เอาล่ะย้อนดูคดีนี้หน่อยนะคะ
เนื่องมาจากเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตเนี่ย
ตายคาห้องห้องพักเลขที่สองศูนย์เจ็ดภายในอาคารพักอาศัยแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทราบชื่อผู้ตายก็คือนายไพรวันแซ่ลี
เสียชีวิตตอนนั้นที่ไปเจอก็คือไม่ต่ำกว่าสามวันแล้ว
หลังจากที่รมควันตัวเองเสียชีวิตภายในห้องพัก
ตรวจสอบภายในห้องพักคือไปพบจดหมายลาตาย
เนื้อหาใจความสำคัญระบุบอกว่า
หลังนำรถกระบะของตัวเองไปจำนำตั้งแต่ สิบห้า มกราคม หกหนึ่ง
ถึง ยี่สิบสาม มกราคม หกหนึ่ง แต่ไม่สามารถติดต่อ
ถ่ถอนคืนกลับมาได้ จึงตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่
ท้องที่สนโชคชัยคนที่รับแจ้งความก็คือ
พันธุ์ตำรวจโทประทวนแมลงทัพเป็นสารวัตรสอบสวนสนโชคชัย
ตอนนั้นเนี่ยพันธุ์ตำรวจโทประทวนคือผู้ตายอ้างนะคะ
อ้างในจดหมายลาตายบอกว่าพันธุ์ตำรวจโทประทวนได้มีการ
เรียกรับเงิน สามพัน บาทกับค่าสืบอีก สองพัน บาท
มาเจ็ดเดือนคดีไม่มีความคืบหน้าใดทั้งสิ้น
นอกจากนี้ในจดหมายลาตายผู้ตายได้ระบุบอกว่า
ข้าพเจ้าไม่มีญาติไม่มีบ้านข้าพเจ้ามีแต่ความล้มเหลว
มีแต่ความผิดหวังขอความกรุณาเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ช่วยเผาศพให้แก่ข้าพเจ้าด้วยอันนี้ใจความหลักในจดหมายนะคะ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นงอกออกมาแล้วต้องตามกันต่อก็คือ
พันธุ์ตำรวจโทประทวนแมลงทัพไปมีชื่อในจดหมายฉบับนี้ด้วยนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมใส่แว่นเนี่ยนะ
พันธุ์ตำรวจโทประทวนแมลงทัพเป็นสารวัตรสอบสวนสนโชคชัย
ที่ถูกกล่าวอ้างถึงวันนี้ค่ะได้เดินทางมาพูดคุย
แล้วก็ชี้แจงกับพันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญรัฐ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่หลังจากที่ก่อนหน้านี้
ถูกตั้งกรรมการสอบ โดยตลอดการเข้าชี้แจงเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทประทวนสีหน้าเคร่งเครียดคือเห็นได้ชัด
ใช้เวลาในการชี้แจงสักประมาณสามสิบนาทีก็เดินออกมา
สื่อก็พยายามที่จะไปถามถึงประเด็นต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการเรียกรับเงินว่าจริงหรือเปล่ามันเป็นยังไง
แต่พันธุ์ตำรวจโทประทวนตอบสั้น
พร้อมบอกว่าไม่เคยนะไม่เคยเรียกรับเงิน

เดี๋ยวฟังเสียงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ไม่พูดเลยครับ ไม่ได้เรียกครับผม ครับไม่เป็นความจริงครับผมครับ ไม่ได้เรียก ก็คือพี่ทวนยืนยันว่าเราทำตามหน้าที่ ครับ คือคือตัวแล้วตัวของเขาเขียนเป็นประเด็นนั้นได้ต้องมาแจ้งความ ก็มาแจ้งอยู่เดี๋ยวผู้กำกับให้ข้อ
คดียักยอกรถ คือก่อนหน้านี้เขาทำคดียักยอกรถของผู้ตายใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่พันตำรวจโทประทวนที่ถูกกล่าวอ้างถึงในจดหมายเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวภูมิกลับมาชี้แจงภูมิกลับมาชี้แจงจริงค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์จันทรอุทัย

บอกว่าตอนนี้กองบังคับการตำรวจนครบาน๔
ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ไม่รายงานผลความคืบหน้าคดีต่อผู้เสียหายให้รับทราบ
เบื้องต้นได้สั่งย้ายพันธุ์ตำรวจโทประทวนไปปฏิบัติราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบานสี่
ส่วนเรื่องของคดีอาญาอันนี้ก็ต้องดำเนินการตรวจสอบนะคะ
ถึงแม้ว่าพันธุ์ตำรวจโทประทวนจะปฏิเสธว่า
ไม่มีการเรียกรับเงินก็ตาม
และถึงแม้ว่าผู้ตายจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่แต่สิ่งที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยก็คือจดหมายลาตาย
อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่จะสามารถเอาผิดกับพันตำรวจโทประทวนได้
เชื่อว่ามีน้ำหนักมากพอที่สารจะรับฟัง
ถ้าหากพบว่ามีความผิดจริงก็แน่นอนนะ

ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ